ปีนี้ครบเท่าไหร่นะฮะ สามสิบหก สามสิบหก

คุณสี่สิบแล้วไม่เหรอ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองแล้วว่ะ

คือดูดูจากอายุปากแล้วเนี่ย

บ้าไม่อีพี่เช้าไม่ต้องมาบวกให้ฉัน

วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นมีตัวแทนนะฮะ

คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนามีผัวมากๆ

สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขีสุขังสุขารังสุขารู
เดี๋ยวนะ นี่คือต้องจับคู่กันอย่างนี้ลักษณะเหมือนตรวจมา นะครับ
ไม่ใช่มันกรวดนะ อ่าโอเค

นี่ นะครับวันที่เจ็ดด้วยวัน นี้ นะ เจ็ด กันยาเนาะ ครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเรามี คำพูดดีๆจาก พี่เบิร์ดธงชัย

น้ำเอ้ย วันนี้วันที่เจ็ด

สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีชวด คือปีหนู
เป็นปีม้า ปีมะเมีย ก็เท่ากับ สี่สิบสอง ปี
ก็ปีนี้ก็ถือว่าวันครบวันเกิดเป็นวันเกิดครบรอบปีที่ สี่สิบสอง แล้ว
อายุไม่ธรรมดาแล้วเริ่มเข้า
เป็นคนที่มีอายุมาก เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์แบบ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้ง วัยวุฒิคุณวุฒิหรือวุฒิภาวะ
อย่าง สมบูรณ์แบบเหมือนกัน
ดังนั้นในวันเกิดปีนี้ก็เหมือนทุกปีนะครับ
ที่พ่อได้เคยบอกไว้ว่า คนเป็นรุ่นลูกเนี่ย
ต้องทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้มันได้เก่งกว่ารุ่นพ่อ
ต้องทำให้ได้เจริญกว่ารุ่นพ่อไม่อย่างนั้นครอบครัว
ทุกครอบครัวก็อยู่ไม่ได้ถ้ารุ่นลูกนี่ไม่เก่งกว่ารุ่นพ่อ

แล้วตระกูลมันก็จะสูญสิ้นไปในสุดท้าย
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันปีนี้ ก็ขอให้หลวงพ่อโสธร
ปกปักรักษาให้มดดำมีความสุขความเจริญ

ก็ขอให้ประชาชน ที่ติดตามมดดำ

เป็นที่รักเป็นที่นิยมของประชาชนมาก
เช่นเดียวกับพ่อเหมือนกันพ่อก็เป็นผู้แทน
ก็ต้องทำหน้าที่ให้ประชาชน มีความสุขความเจริญ
ให้ประชาชนยอมรับให้ประชาชนชื่นชมเราให้ได้
มดดำก็เหมือนกันต้องทำให้ได้ดี
พ่อ ต้องให้คนทั้งประเทศนั้นมีความรักเรามีความชื่นชมเรานะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งว่าคนเป็นรุ่นลูกนั้นต้องเก่งกว่ารุ่นพ่อ
ต้องทำให้เจริญกว่ารุ่นพ่อครอบครัวตระกูลถึงจะอยู่ได้
เจริญร่ำรวยรุ่งเรืองต่อไป
ปีของมดดำก็ขอให้มีความสุขมากๆ
เหมือนกับหลานบอกมีเงินเยอะจะได้มาซื้อของเล่นในร้าน
พ่อก็บอกมีเงินเยอะจะได้เอาเงินมาเลี้ยงพ่อ

โอ้โหขอบคุณสินแสสุชาติด้วย
ไม่ใช่พี่เบิร์ตนะฮะก็เป็นนี่แหละฮะท่าน สุชาตินะครับ โอ้

วุ่นวายขายปลาช่อนเลยทีเดียวครับผมยิ่งใหญ่เลยนะฮะ โอเค นี่นะ ข้างบน
นี่เป็นหอยทองคำ ทำไมอะ ไม่ใช่เขาเป็นเขาเลตตกแต่งมา สวยงาม อ๋อเหรอผมนึกว่าเป็นหอยทองคำ
ยังไม่ได้ไปเจอพ่อเลยอะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปจะเสร็จรายการไปเจอพ่อนี่
โอเคขอบคุณฮะเก่งมากไปเอาพ่อมาได้ไง
คือธรรมดาคุณพ่อคุณพระดำไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องของลูกชายสักเท่าไหร่ นะฮะ อืม แล้วครับ
เขาเจอกันน้อยด้วย นะมดก็ไม่ค่อยจะเจอปลาอะไร น้อยมาก
โทรศัพท์ทุกวัน เจอผู้ชายคนอื่นมากกว่าพ่อตัวเอง
ไอ้รุดอีไป

ต่อไปนี้ก็อย่างที่พ่อบอกฝากไว้ ว่า

แล้วก็ให้เด็กมันไหว้บ้าง

ข่าวอะไรก็ให้เหลือพื้นที่ให้เด็กมันไหว้บ้าง

นะครับผม นะฮะ นี่ โอเคครับ นะ โอเคนี่